ตามร้านทงฟ้าเขาก็มีการจัดจำหน่ายหน้ากากอนามัยที่ทางรัฐบาลจัดสรรให้
ปรากฏว่าโอ้โหเข้าคิวได้แป๊บเดียวหมดซะแล้ว
คนกลางหลังอดซื้อเลย
นี่เขาบอกว่าไม่ถึงสิบนาทีก็หมดเกลี้ยงเหรอคุณสุดสกุล
เกลี้ยงฮะที่ร้านขายยาไปดูที่บึงกาลกันหน่อยนะครับ
มีประชาชนจำนวนมากมายืนรอต่อแถวยาวกว่าร้อยเมตร
รอซื้อหน้ากากอนามัยหลังจากที่ทางภาครัฐ
จัดสรรหน้ากากอนามัยมาเพิ่มเติมนะฮะ
โดยนางวิรุณวันจงใจพักพาณิชย์จังหวัดบึงกาล
และเจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดของการค้าภายในจังหวัด
ก็มาร่วมกันจำหน่ายให้กับประชาชนจำนวน สามร้อยหกสิบ ชิ้น หรือว่า เก้าสิบ แพ็ค
จำหน่ายให้คนละไม่เกิน สอง ชิ้น ราคาชิ้นละ สองบาทห้าสิบ
ใช้เวลาจำหน่ายเพียงสิบนาทีนะคุณ
รวดเร็วหมด หมดเกลี้ยงเลยนะฮะอันนี้ที่บึงการไปดูไปดูสระแก้วหน่อยไหมฮะ
ไปดูที่สะแก้วนะคะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นสินค้าควบคุม
หลังจากที่มีผู้โพสต์ขายหน้ากากอนามัยในตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศ
สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
จุดแรกพบหน้ากากอนามัยสี่รังมีจำนวนหนึ่งหมื่นชิ้น
จุดที่สองเป็นร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นพบอีกสิบสองรังจำนวน สามหมื่น ชิ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางหน้ากากอนามัยรวมสิบหกลังทั้งหมด สี่หมื่น ชิ้น
เอาไปตรวจสอบหาเจ้าของสินค้าเพื่อดำเนินคดี
นะคะเนื่องจากว่าขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นสินค้าเนี่ย
เจ้าตัวเจ้าของสินค้าหายไปไหนก็ไม่รู้หลบหนีไปแล้วค่ะ
จากสะแก้วไปดูต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ใช่ค่ะที่สุรินทร์นี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาให้สายล่อซื้อ
ก่อนที่จะตรวจค้นร้านจำหน่ายเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมชื่อดังที่สุรินทร์
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยมีคนมีคนร้องมา
ว่าเขาขายหน้ากากอนามัยราคาแพงเกินจริง
ชิ้นหนึ่งแบบธรรมดาค่ะคุณผู้ชมขายยี่สิบบาท
จากปกติรัฐบาลให้ขาย สองบาทห้าสิบ ตังค์ถูกไหม
แต่จากการสอบถามนายพัฒนากรหรือว่านายบอสเจ้าของร้าน
ก็บอกแบบนี้ค่ะว่ามีพ่อค้าเร่ถือสินค้ามาขาย
ถึงในร้านเลยเขาขายกล่องหนึ่งเนี่ยห้าสิบชิ้นราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็บอกว่าสนใจไหมมีอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดกล่อง
ทีนี้ทางเจ้าของร้านก็เห็นว่าเออหน้ากากอนามัยคนก็ต้องการเยอะ
ก็เลยรับซื้อเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็มาขายหน้าร้าน
คือมาเอากำไรอีกกล่องละห้าสิบบาท
กล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบที่เขาซื้อมาเขาก็มาขายกล่องละแปดร้อยบาท
หรือใครจะซื้อปลีกขายชิ้นหนึ่งยี่สิบบาท
ผมก็รู้เท่าไม่ถึงการแต่แน่นอนแบบนี้ผิดนะคะคุณผู้ชมก็ต้องถูกส่งดำเนินคดี
กฎหมายต่อไป ทีนี้คำถามก็คือราคาเนี่ยชิ้นหนึ่งยี่สิบ บาท ชิ้นหนึ่งสิบห้า บาทมันยังแพงอยู่ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเจอที่ไหนขายเนี่ยนะคะ แจ้งได้เลยค่ะ
เราให้เบอร์กรมการค้าภายในนะคะ หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ